เศรษฐีป้ายแดงวันนี้ชี้ช่องรวยด้วยการบุกฟาร์มกุ้งกล้ามกราม
จังหวัดราชบุรีกับเกษตรกรรุ่นใหญ่ที่เดินตามความฝัน
อยากเลี้ยงกุ้งที่ดัดแปลงสายพันธุ์ขึ้นมาใหม่
จนกลายเป็นอาณาจักรกุ้งกล้ามกรามเงินล้าน
และจะพาไปตามล่าหาปลาช่อนตัวละหนึ่งแสนบาท
กับเจ้าของฟาร์มแสนสวยที่หันมาเพาะพันธุ์ปลาช่อนส่งขายทั่วโลก
สร้างรายได้อย่างมหาศาล การันตีด้วยคุณภาพ
และจะพาไปรู้จักกับเศรษฐีซุ้มไก่เงินล้าน
ที่จะมาเผยเคล็ดลับแบบหมดเปลือกกับการเพาะพันธุ์ไก่

ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ

พบกับเคล็ดลับทำเงินใหม่
เปิดไอเดียรับทรัพย์เด็ดเด็ด

กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
ค่ะวันนี้นะคะจะขอเปิดรายการด้วยเรื่องความเชื่อค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่อยู่คู่กับคนไทยมานานแสนนานค่ะ
ได้ครับจัดไปครับเพราะแม่เนยเนี่ยรู้เลยฮะหลัง

ทำให้ชีวิตเธอเปลี่ยนไป
คุณผู้ชมนะคะมาที่ร้านเจ๊หน่อยราดหน้าค่ะ
เพาะปลาแท้จังหวัดพิจิตรค่ะ

เป็นโต๊ะที่เจ้าของร้านเนี่ยเขาตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้เคารพบูชาค่ะ

แล้วยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นอีกเยอะมากมาย

คือแม่เนยไปถามคุณพี่นิดหน่อยภูลเกิดมา
เขาเป็นเจ้าของร้านเขาเล่าให้ฟังว่าเขาขายสังขพันธ์มาก่อน
แต่ว่าขายไม่ค่อยดีแต่ว่าด้วยความที่เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคใด
ครับก็เลยคิดว่าเอองั้นเปิดร้านอาหารดีกว่าอ่า
ซึ่งแรกแรกเนี่ยก็ปวดหัวเหมือนกันค่ะเพราะขายไม่ดีอีกแล้ว
จู่คืนนึงนะคะหลวงปู่นารอดเกิดมาเข้าฝันคุณพี่เขา ครับ
อยากให้ขายดิบขายดีนะเขาบอกว่าให้บูชาหลวงปู่นารอดและองค์พญานาค
ครับรุ่งเช้ามานะคะพี่นิดหน่อยแกก็เดินทางไปเช่าหลวงปู่นารอดเลย
ครับแล้วก็องค์พญานาคนะคะเอาไว้บูชาแล้วก็แต่งขันห้าค่ะครับ
รับเป็นร่างทรงหลวงปู่นารอดด้วยปรากฏว่าหลังจากนั้นนะคะยังไงครับ
ลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสายเลยขายดิบขายดีจริงค่ะ
นอกจากลูกค้าแล้วเนี่ยมาอุดหนุนอาหารแล้วเนี่ย
ยังขอโชคจากหลวงปู่นารอดด้วยและองค์พญานาคนะคะ
กลับไปก็เห็นว่าสมหวังกันหลายคนเลยนะครับ แต่เราต้องบอกไว้ก่อนนะ
เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะมาเล่าให้ฟังแบบนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยค่ะแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมบอกไว้นะครับ
คือต้องขยันอดทนและต้องลงมือทำเราถึงจะรวย เอาครับถ้าอยากรวยนะครับ
ครับผมจะพาไปดูกุ้งตัวผู้ท้องครับ เดี๋ยวอันนี้เล่นมุกปะเนี่ย
ซีเรียสจริงเหรอคะโอ้งั้นก็อยากจะเห็นเป็นบุญตาสักครั้งแล้วล่ะค่ะ
นี่ไงกุ้งตัวผู้ทอง นี่ไง นี่คือกินแล้วยังไม่ได้ระบายครับ เออจริง
คือเรื่องแปลกมันก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่แปลกแล้วทำให้รวยด้วยเนี่ยสิ
มันนิ่งแจ๋วมากครับ ไปดูกันเลยครับ อันนี้เจ๋งเลยค่ะ
สวัสดีครับผมประกอบทรัพย์ยอดแก้ว
เป็นเจ้าของฟาร์มกุ้งอำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรีครับ
ความพิเศษของที่นี่นะครับใช้นวัตกรรมผลิตกุ้งเพศผู้ล้วน
เราสามารถกำหนดระยะเวลาเลี้ยงได้แล้วก็ปริมาณการผลิตได้
นวัตกรรมตรงนี้มีอยู่สามแบบก็คือว่าเพาะออกมาปกติเลย

เราเอาขึ้นมาแล้วใช้เทคโนโลยีแยกออกไป

แต่ว่าตัวไซส์จะต้องความยาวตัวเท่าเหรียญบาทแล้วก็ดึงท่อน้ำเชื้อออก
แล้วก็เอาไปเลี้ยงปกติกุ้งที่ถูกดึงออกไปเนี่ย
จากร่างกายเป็นตัวผู้แต่เขาสามารถฟอร์มไข่เหมือนกับกุ้งตัวเมีย
แล้วเราก็เอาตัวผู้เนี่ยที่ไม่ได้ถูกดึงไปเนี่ย
เอามาผสมกับไอ้กุ้งแบบนี้และลูกเขาที่ออกมาเนี่ยนะครับ
จะกลายมาเป็นตัวผู้นวัตกรรมที่สามนะครับ
สามารถฉีดฮอร์โมนเข้าไปในส่วนของกุ้งที่เป็นตัวผู้
แล้วทำให้กุ้งเพศผู้นี้เนี่ยกลายเป็นกุ้งตัวเมียได้
แล้วก็เอากุ้งเพศผู้ที่ไม่ได้ถูกฉีดเนี่ยเอามาผสม
แล้วลูกที่ออกมาเนี่ยนะครับเขาก็จะกลายเป็นตัวผู้
มากกว่า แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ทำไมเราต้องเลือกตัวผู้ไม่เลือกตัวเมีย
อันดับที่หนึ่งตัวผู้โตเร็วให้ราคาดีกว่าตัวเมียประมาณเกือบสามเท่า
ต้นทุนเนี่ยต่ำกว่าเนื่องจากว่าตัวผู้เนี่ย
เขาไม่กินตัวผู้หรือกินก็เล็กน้อยแต่ตัวเมียตัวเล็กกินเยอะ
การสูญเสียไปกับการฟอร์มไข่สลัดทิ้งจำนวนตัวความหนาแน่น
ก็หนาแน่นไม่ได้เหมือนกันสรุปง่ายๆคือข้อดีของกุ้งเพศผู้ล้วนเนี่ยนะครับ
ข้อดีที่หนึ่งคือโตเร็วเนื้อแน่นรสชาติดีผลผลิตสูง
ระยะเวลาการเลี้ยงสั้นลง
วันหนึ่งขายได้กี่บาทเดือนหนึ่งเนี่ยเราจับประมาณสิบถึงสิบห้าตัน
เราขายได้ตัวเลขแตะเกือบห้าแสนบาท

เนี้ยที่เราดูเนี่ยมันยังไม่ได้ไซส์เพราะมันยังไม่ได้อายุนะครับ
ถ้าได้อายุแล้วเนี่ยมันจะโตกว่านี้อีกเยอะ
จะเห็นว่ามันโตแบบสม่ำเสมอแล้วก็เนื้อแน่นสีสวย
เบอร์หนึ่งเนี่ยจะใหญ่สุดพอไซส์รองลงมาเขาก็จะทำเป็นเบอร์สอง
ประมาณอย่างนี้เบอร์สาม
แต่เราจะลองชั่งดูว่าเบอร์หนึ่งมันหนักเท่าไหร่
สมมุติเราเอาแค่หนึ่งกิโลเนาะ
ก่อนที่เราจะคิดว่าเราจะเลี้ยงกุ้งนะครับเราต้องดูลักษณะ
กายภาพของพื้นที่ของเราก่อนหนึ่งน้ำเราสะดวกไหม
พื้นดินเราเป็นอย่างไรต้องเป็นพื้นดินเลวนะครับ
คำว่าพื้นดินเลวเนี่ยเป็นพื้นดินที่เก็บน้ำได้ดี
เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ท้องกระทะ
แร่ธาตุตะกอนทับถมเนี่ยมาเป็นพันๆปี
แล้วก็ตะกอนดินเนี่ยทับถมมากกว่าที่อื่นนะครับ
ดินดำเนี่ยเป็นเมตรเลยนะครับทับถมลง
เพราะฉะนั้นทำให้กุ้งคุณภาพดีสีสวยรสชาติดีโตเร็ว
ทำให้อำเภอบางแพเราเนี่ยเป็นอำเภอที่เลี้ยงกุ้งมากที่สุดของประเทศไทยนะครับ
สองหมื่น กว่าไร่ เรื่องของการสร้างอาชีพนะครับ
ผมมองว่ามันไม่ยากแต่เราต้องมีความรู้
ผมมองว่ามันดีที่สุดนะเพราะว่าหนึ่งใช้ระยะเวลาเร็ว
แล้วผลผลิตเนี่ยถ้าเราไม่ประมาท
เราก็จะได้ผลผลิตที่ดีแล้วก็สม่ำเสมอ
แล้วก็คุณภาพดีราคาแพง
แต่จะบอกว่าไอ้วิธีการแบบนี้มันเหมือนกับเป็นการสร้างรายได้อีกอย่างหนึ่งนะ

จับขายได้เร็วขึ้นนะครับและก็ทำเงินได้เร็วขึ้นนั่นเอง
นี่ฮะถือเป็นเคล็ดลับที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับ
ช่วงนี้หลายหน่วยงานนะทั้งภาครัฐและเอกชนครับ
กำลังรณรงค์เรื่องของการหยุดเผากันอยู่
เราพยายามรณรงค์ไม่ให้เกษตรกรเผาแต่ว่ามันก็เป็นวิถีชีวิตของเขา
อันนี้เราก็ต้องเข้าใจเพราะฉะนั้นนะครับเขาเลยมีวิธีทางออกทางแก้ให้ครับ
เรื่องของปัญหาเนี่ยเกษตรกรแอบเผาฟางข้าวเผาใบอ้อย
แน่นอนครับมันส่งผลให้เกิดมลภาวะกระทบต่อสิ่งแวดล้อม

เรียกได้ว่าเข้าขั้นวิกฤตกันเลยก็ว่าได้

หน่วยงานครับทั้งภาครัฐและเอกชน
ประกาศรับซื้อฟางข้าวใบอ้อยเปลือกและสั่งข้าวโพด

นอกจากนี้ยังรับซื้อพวกเง่ามันและใบไม้แห้งอีกด้วยนะครับ
เพื่อที่จะหยุดยั้งการเผาของเกษตรกร

นั่นสิครับเขาจะเอาไปเผาเหมือนกัน

นี่ตลกกับผมปะเนี่ย งงใช่ไหมเขา เดี๋ยวนะ
เอาไปเผาในระบบปิดที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง

อ๋อ ระบบปี๊บ
สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าชีวมวลได้นั่นเองครับ
อันนี้แจ่มเลยครับ
การนะครับเขารับซื้ออยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อตันเลยนะครับ

นี่สนใจนะครับก็สามารถเอาไปขายได้นะครับ
ที่จุดรับซื้อได้ตามนี้เลยครับ
ที่แรกนะครับก็คือโรงงานพลังงานสะอาดเถินจังหวัดลำปางนะครับ
ที่สองครับโรงงานพลังงานสะอาดสีเชียงใหม่จังหวัดน้องคาย
ที่สามครับโรงงานพลังงานสะอาดน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ
ที่สี่ครับโรงงานพลังงานสะอาดโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
สถานที่ต่อไปที่ห้านะฮะโรงงานพลังงานสะอาดโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมาโคราชนี่แหละฮะ
ที่หกครับโรงงานพลังงานสะอาดสิรินทรจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ที่เจ็ดครับโรงงานพลังงานสะอาดตานีจังหวัดสุรินทร์
ที่ที่แปดครับโรงงานพลังงานสะอาดบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
และที่ที่เก้าครับโรงงานพลังงานสะอาดบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี
โอ้โหแม่เนยแบบนี้ต้องยกนิ้วเลย
เป็นโครงการที่ดีเนี่ยสามารถลดปัญหาสิ่งแวดล้อมลงไปได้แบบเยอะมากเลย

คุณผู้ชมนะคะ หรือว่าเกษตรกรที่ดูอยู่นะคะ อย่านิ่งดูดายกับเรื่องนี้ค่ะ
มาร่วมมือกันนะคะทำให้บ้านเมืองของเราสะอาดปราศจากมลพิษกันค่ะ

ใช่คนนี้เองรู้จักแล้วเขาดังมากเลยนะคะ
เขาชอบเอาอาหารมาทำเป็นชุดต่าง

เพราะว่าน้องคนนี้นะครับยังมีไอเดียที่น่าทึ่งอีกนะฮะ
เพราะว่าน้องเขานะครับเอากัญชา
ที่รัฐบาลก็เพิ่งจะปลดล็อกมาหมาดเนี่ยนะครับ

เราไปดูร้านน้องเขาดีกว่านะครับ

หรือนางสาวเบนจพรเจษฎาการนะฮะ

มาปรับให้เข้ากับเมนูของที่ร้านครับ
จะนำใบกัญชาสายพันธุ์หางกระรอก
ซึ่งเป็นสายพันธุ์ไทยมาเป็นส่วนประกอบครับ

ก็มีตั้งแต่น้ำชากัญชาผสมวุ้นใบเตยกัญชาค่ะ
แล้วก็น้ำกัญชาคันสดผสมอันชันมะนาว

คุกกี้กัญชา

ผลตอบรับจากลูกค้าคือดีมากเลยค่ะ
จนต้องสั่งใบกัญชาเพิ่มมาอีกนะคะ
เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการของลูกค้าค่ะ
แต่ทางร้านเขามีกฎด้วยนะคะ
จำหน่ายเมนูกัญชาให้กับลูกค้าที่มีอายุเกิน ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นค่ะ

ได้ตั้งนานแล้วเลยมาเยอะมากค่ะ ไปต่อเลยครับ

ช่วยรู้สึกว่าผ่อนคลาย ผ่อนคลายนะ

แต่ละเมนูเนี่ยจะเป็นรสชาติปกติเลย

แต่ที่เพิ่มเติมเข้ามาคือเรื่องของกลิ่นครับ

ที่ร้านฟาร์มสุขเล็กคาเฟ่ที่อยู่ทางนี้เลยครับ

ต้องยอมรับเลยนะคะว่าการนำเรื่องของกัญชาไปแปรรูปเนี่ย
ถือเป็นกระแสที่มาแรงมากในตอนนี้เลยนะคะ

อยากเอาไอเดียนี้นะฮะไปลองทำดูบ้าง

ทำก่อนรวยก่อนแน่นอน

ปลาช่อนที่ไม่ใช่ปลาช่อนธรรมดาครับพี่ป้องครับ
เป็นปลาช่อนที่สามารถสร้างรายได้ตัวละ

คุณผู้ชมครับผมเดินทางมาที่จังหวัดนครปฐมนะครับ
มาตามล่าหาปลาช่อนตัวละแสนแส

ตัวมันใหญ่ขนาดนี้ราคาเป็นแสน

ผมกำลังมองหาเจ้าของฟาร์ม

ฟาร์มอยู่อะครับ นี่เหรอ อ๋อพี่วันนี้แหละค่ะ
เจ้าของฟาร์มพี่วันครับผมมาวันนี้ผมกำลังตามหาปลาช่อน
ที่เขาบอกกันว่าตัวละแสนมีที่นี่เหรอ?
ใช่ค่ะอยู่ที่นี่ค่ะเป็นฟาร์มที่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
แล้วก็มีใบอนุญาตพร้อมค่ะ โอ้มีใบอนุญาตพร้อม
แล้วปลาช่อนที่ว่ามันอยู่ที่ไหนครับ คุณผู้ชมครับตัว อยู่ด้านหลังพี่วันเนี่ยค่ะ
พี่วันครับ ไอ้ปลาช่อนแบบนี้หน้าตาอย่างนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อน
มันเป็นปลาช่อนสายพันธุ์อะไรครับเนี่ย ว้าว อันนี้เขาเรียกปลาช่อนอเมซอนค่ะ
ปลาช่อนอเมซอนเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ค่ะใช่ บอกเลยอะ
ปลาช่อนอเมซอนที่พี่วันเลี้ยงเนี่ยมานานสักกี่ปีแล้วครับ
เลี้ยงปลาตัวนี้มาตั้งแต่ก่อนปีสามห้า โอ้ประมาณสักสามสิบกว่าปีแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะเขาตัวใหญ่แล้วเกล็ดเขาสวย ครับ
ของพี่วันเนี่ยจะเลี้ยงในระบบธรรมชาติทั้งหมดเลยพี่วันจะมีบ่อดินให้เขาอยู่แล้วก็
คือทุกอย่างเป็นระบบธรรมชาติหมดไม่มีสารเคมีเลยในฟาร์ม
คืออยากจะเห็นตัวมันเล็กๆอะครับ อ๋อมีค่ะพี่วันมีให้ดูค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
บริเวณตรงเนี้ยมันมันคือสถานที่เอาไว้สำหรับทำอะไรครับเนี่ย ห้องนี้เป็นห้องอนุบาลลูกปลาค่ะ
ถ้าตัวที่ขึ้นมาจากพ่อแม่เขาเลยเนี่ย ประมาณก้านไม้ขีดผ่าสี่ค่ะเออ
เขาจะเล็กมาก ใช่ค่ะ ตัวเล็กนิดเดียวเอง
อย่างที่เห็นข้างเนี่ยแหละประมาณนี้เลยเหรอครับ
อันนี้เป็นไซส์ใหญ่แล้วค่ะ อันนี้คือไซส์ สิบห้าถึงยี่สิบ นิ้ว
ของพี่วันเนี่ยจะเน้นขายต่างประเทศนะคะ คือสมมุติว่าถ้าลูกปลาของพี่วันออกมาคอกนึงเนี่ย
พี่วันจะส่งออกจำหน่ายต่างประเทศเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพี่วันมีใบอนุญาตไซเตสค่ะ
สามารถที่จะส่งออกได้ทั่วโลกได้ ที่เห็นอยู่เนี่ยแค่แค่ basic basic ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะยังมีสวยงามกว่านี้ค่ะ ใช่ค่ะ ยังมีสวยงามกว่านี้อีกนะ
อยากเห็นจังเลยครับ เอ่อพี่วันจะให้ดูเสร็จแล้วพี่วันจะให้อุ้มด้วย
อุ้มปลาเนี่ยนะ ปกติอุ้มแต่อย่างอื่นใช่ค่ะใช่ใช่
หนักสักเท่าไหร่ครับเนี่ยพี่วันตัวเนี้ย ตัว นี้ตัวนี้เหรอคะ
ตัวนี้เกือบเกือบร้อยโลค่ะหย่อนนิดหน่อย ค่ะ เกือบเกือบร้อยโลอะโอ้
มันหนักนะเนี่ยไม่ใช่เบาเลยเลี้ยงยังไงให้สีเป็นอย่างนี้ฮะ
ของพี่วันเน้นการพัฒนาสายพันธุ์ค่ะ แล้วตัวหนึ่งเนี่ยนะ
มันราคาสักเท่าไหร่ครับเนี่ยตัวเนี้ย ก็ตัวละแค่หนึ่งแสนค่ะ
พี่วันครับเคล็ดลับความสำเร็จของเราในการเพาะเลี้ยง ปลาช่อนอเมซอน
ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้มันคืออะไรอะครับ
อันดับแรกเลยเราต้องมีใจรักในสิ่งที่เราจะทำก่อนใช่ ทำด้วยใจรักก่อน
แล้วความสำเร็จมันก็จะตามมาทีหลังนี่เป็นเคล็ดลับของเขาเลยนะ
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านอยากจะลองทำธุรกิจแบบนี้ดูบ้าง
ยินดีค่ะสำหรับในวันนี้ทำขอขอบคุณพี่วันมากนะครับขอบคุณครับ
ที่ยอมเปิดสิริวัลฟาร์มให้เราเข้ามาถึงที่
ได้เห็นปลาช่อนโอ้โหตัวเป็นแสน
ปลาช่อนอเมซอนแล้วนอกจากนี้ที่ฟาร์มแห่งนี้
เขายังมีมากมายหลายสายพันธุ์สัตว์
สนใจอยากจะมาดูก็ติดต่อมาได้นะครับ

ไม่ธรรมดาจริงค่ะตัวใหญ่มากเลย
ถ้าใครสนใจอยากเลี้ยงกันจริงแล้วก็ติดต่อไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับพี่สิริวัลกันได้เลยนะครับ
เผื่อวันหนึ่งข้างหน้าเศรษฐีคนใหม่

เรื่องราวดีๆยังไม่จบยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ
พักกันสักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกัน
ไปรวยกันต่อค่ะ เฮ้ยพี่อามไก่ใครหลุดมาคะเนี่ยจะจิกแม่ปะคะ ไม่ต้องกลัวครับ
เดี๋ยวจะติดต่อพี่เอมขอซื้อไว้เพื่อเสริมบารมี
นี่ไงต่อรองราคาอยู่ช่วยกันต่อหน่อยสิช่วยต่อ

เรามีมูลค่าอยู่ที่ห้าแสนบาท

ค่าตัวมันแพงกว่าค่าตัวผมหลายสิบเท่าเลยนะครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะครับเจ้าตัวนี้ราคาสูงถึงห้าแสนบาทเลยทีเดียว
และเจ้าของก็คือพี่แอมนักเลงไก่ชน
หรือใครต่อใครเรียกว่าเจ๊ใหญ่แห่งวงการไก่ชนนั่นเอง
อยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์ไก่เหลืองหางขาวพระนเรศวรอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ก็ไม่ใช่นักเลงแล้วค่ะแต่ว่าก็บางคนก็บอกว่าเจ้าแม่แห่งวงการไก่อะค่ะ

เราทำเป็นวิสาหกิจชุมชนนะคะไก่เหลืองหางขาวบางพลีค่ะ
พี่แอมคร่ำวอร์ดในวงการไก่ชนมานานกว่าสิบปีแล้วล่ะครับ
เขาเลี้ยงเพื่ออนุรักษ์เพื่อเสริมบารมีเสริมมงคล
จนถูกอกถูกใจนักธุรกิจพ่อค้าวานิชเซเลปเมืองไทยหลายท่าน
ที่ซื้อไก่ไปเสริมบารมีของตนเอง
โดยได้แรงใจแรงสนับสนุนจากคุณฤทธิ์ลือชา
ที่ช่วยผลักดันและช่วยสนับสนุน
จากไม่มีราคาจนโด่งดังมีราคาสูงหลักแสน
หลักล้านกันเลยทีเดียวล่ะครับคุณผู้ชม
รู้สึกว่าวงการไก่เสริมบารมีไก่สวยงามเนี่ย

น้องตัวนี้เขาชื่อว่าอะไรคะพี่แอมพันธุ์อะไรคะ?
ชื่อของเขาเนี่ยชื่อว่าเพชรพระอุมาค่ะ

เป็นไก่ตามตำราห้าพระองค์นะคะเป็นไก่ให้คุณที่คนทั่วไปจะรู้จักกันน่ะนะคะ

ไก่จะมีมาร์คจุดสำคัญอยู่ที่ห้าจุดนะคะ

จะอยู่ที่กระหม่อมที่จะมีห่อมกระห้าพระองค์
ตรงหัวมันตรงนี้มัน
จุดที่สองเนี่ยจะเห็นที่หย่อมกระที่ดุมปีกสองข้างนี้มีสีขาวจะแตกต่างเนี่ยค่ะ
จุดที่สี่กับห้าจะอยู่ที่ข้อขาเนี่ยค่ะสองข้างพื้นตัวก็จะต้องเหลืองอยู่แล้วนะคะ
ส่วนหางเนี่ยจำเป็นจะต้องหางขาวอยู่แล้วแต่ตัวนี้จุดสำคัญที่เขาเพิ่มขึ้นมาคือเขาจะมีหางขาวที่ปอด

ตำราอันนี้มันมาจากยุคโบราณเลย ยุคโบราณเลยค่ะ
ของคนไทยนี่แหละของคนไทยนี่แหละแล้วจุดสำคัญพิเศษเลยตัวนี้จะเป็นไก่ที่มีตาสวย
เป็นตาปลาหมอตายวงตรงกลางตรงนี้จะมีสีขาวขาววงล้อมรอบอยู่ อ๋อ
แล้วลูกค้าที่ซื้อไปอย่างนี้ครับเขาซื้อไปเพราะเขามีความเชื่อว่า
ความเชื่อในเรื่องของตำนานเป็นไก่ที่ให้คุณแล้วก็ให้โชคอะค่ะ
บุญบารมีสำหรับคนที่ดวงตกอยู่จะช่วยในเรื่องของการปรับดวงด้วย
จะเด่นเรื่องการเงินเลยค่ะ เข้าทาง เดี๋ยวต่อด้วยดีกว่าเดี๋ยวต่อ
ด้วยดีกว่า ตัวหนึ่ง โอเค พี่แอมนะครับถือว่าเป็นคนแรกครับครับ
ที่เลี้ยงไก่ชนเนี่ยเพื่อเสริมบารมีจนโด่งดังก่อนมาเลี้ยงไก่ชนนี้
พี่แอมทำอะไรมาก่อนครับ พี่แอมก็เป็นพนักงานบริษัททั่วไปนะคะ
รายได้มันก็ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะคะจุดพลิกผันคือลูกเริ่มโต
เริ่มไปติดเพื่อนเหมือนจะเกเลนะคะพี่แอมก็เลยต้องออกจากงานมาเลี้ยงลูก
เราสองคนกับแฟนเนี่ยทำงานรายได้มันไม่พอเลยจ้ะ คือเราก็เป็นแม่บ้าน
ส่วนคุณพ่อบ้านเนี่ยก็ออกไปไปทำงานข้างนอก ใช่ค่ะรายได้ไม่พอรายจ่าย
ออกมาสู้ชีวิตอยู่ประมาณห้าปีก็เห็นช่องทางคือเราเลี้ยงไก่
เพราะเราชอบหรือว่าที่บ้านเลี้ยงอยู่แล้วค่ะโดยโดยหลักหลักค่ะ
บอกว่าเคยคุยกับไก่คุยกับไก่รู้เรื่องด้วยเหรอครับ ช่วงที่เราชีวิตมันลำบาก
ค่ะลำบากเราไปคุยกับคนอื่นก็ไม่รู้จะคุยกับใครอะค่ะ
ก็นั่งกอดไก่เคยร้องไห้กับไก่แล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าทำให้ชีวิตเราอะดีขึ้นนะคะ
จากเดิมที่มันลำบากอยู่เนี่ยก็สัญญาเลยตั้งมั่นสัจจวาจาว่า
ไก่ตัวไหนที่ทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะเราจะไม่ขายเขาออกไปเด็ดขาด
แล้วหลังจากคุยกันไปคุยกันมานี่มันเป็นยังไงบ้างคะพี่แอม ก็คุยกันประมาณสักสามสี่อาทิตย์ได้
จากลูกไก่ที่มีอยู่ในบ้านอะนะคะมีคนเริ่มมาซื้อไก่ชุดแรกเลยเนี่ย
สิบคู่เขาให้เงินเรามาที่สี่หมื่นบาทก่อนเป็นจุดพลิกผันของการเลี้ยงไก่
ทำให้พี่แอมนี่กลายเป็นเจ๊ใหญ่แห่งวงการไก่ชนเลยโดยที่ตัวที่ช่วยเจ๊แอมเสริมส่งชื่อเสียงไปอีกนะครับ
คือเจ้าหงทองประวัติเขาเป็นไงมาไงครับพี่ เราเคยชอบตัวนี้ตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้ว แล้วก็ไก่หงทองไม่ใช่ไก่ที่มาจากเจเอ็มบางพีเป็นไก่ที่เราซื้อเข้า ใช่ เป็นไก่ของครูโจเชียงรายนะคะ คุณ ครับ ซื้อเข้ามาซื้อเข้ามา ครับ ครับ
ครูโจเนี่ยเราโทรไปบอกครูว่าครูคะวันไหนที่ครูไม่อยากเลี้ยงไก่ตัวนี้ให้ครูนึกถึงเราเป็นคนแรก
เพราะเราเราอยากได้ไก่ตัวนี้มาก เสร็จแล้ววันที่เราโทรไป ครับ
ติดต่อกับครูเนี่ยเป็นไก่ที่ไม่มีหางเลย ฮะ ไม่มีหาง ไม่มีหาง
มามีแต่มาแค่เนี้ยค่ะชุดนี้ไม่มีเลยแต่ก้นมันแล้วทำไมพี่แอม
นะคะพระองค์ได้ตัดว่าเราจะเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาทำให้วงการ
ไก่เหลืองหางขาวเนี่ยโด่งดัง แล้วเราก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไก่ตัวไหน อืมครับ
นั้นเนี่ยเราจะไม่ขายเราตั้งมั่นและสัจจะวาจาต่อ
พระองค์เลยว่าหากชีวิตเราดีขึ้นจากความลำบากที่เรามีอยู่
จนสามารถให้เราร่ำรวยและมีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ย
เราจะไม่ขายไก่ตัวนั้นเด็ดขาด
เสร็จแล้วครูโจก็โทรมาหาเรา
ก่อนว่าครูเนี่ยจะเลิกเลี้ยงไก่
ครูคิดถึงหนูคนแรกนะคะ
มาอีกประมาณหลายวันครูก็โทรกลับมาว่า
ครูจะขายแหละขายทั้งหมดเลยนะคะ

นั้นก็หลายตัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นชุดที่พลิกชีวิตเลย
ทำให้หลังจากที่หงทองมาอยู่ในบ้านเนี่ยค่ะก็ได้มาสร้างชื่อเสียงให้
เราเลยหลังจากหงทองมาอยู่ไม่นานนะคะก็เริ่มมีรายการทีวีเข้ามาติดต่อ
มีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองแล้วก็ต่างประเทศด้วยมาขอซื้อครับ
หงทองที่มาพอเลี้ยงมาเรื่อยหางเขาก็เริ่มยาวออกยาวออกยาวออก
หางของทองชุดแรกที่ยาวออกมาคือเก้าสิบแปดเซน ฮะ เดี๋ยวนะคะ
เกือบเมตรนะ ไม่เคยเห็นเลยค่ะไก่ที่จะหางยาวขนาด ใช่ค่ะมีตัวเดียวในโลก
ได้มาติดต่อขอซื้อในราคา ยี่สิบ ล้านบาท

ใช่ค่ะมาซื้อหงทองเนี่ยนะใช่ค่ะ

เราตั้งมั่นและสัจจะวาจาต่อพระองค์ท่านแล้วค่ะ
เราไม่สามารถที่จะผิดสัจจะวาจาได้ค่ะ

อยากเห็นอยากเห็นหงทองอะ

มาเลยครับจะบ้าแล้ววันนี้ผมไม่ได้มาครับครับผม
หงทองเขาบอกว่าเขาเจ็บเหรอเขาผัดขนยังไง
ขนอยู่ค่ะขนที่ยังไม่เต็มเนี่ยก็จะถ่ายไม่ได้
แต่เรามีขนของเขาที่มันผ่านออกมาเนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้ดูว่ามันยาวขนาดไหน
ขอชมหน่อยครับนี่คือขนของ

เห็นว่าขนนี่ก็มีราคานะครับยังไงครับ
มีเจ้าหน้าที่พี่แอมจำชื่อไม่ได้ก็มาขอซื้อสามแสนบาท มีคนมาขอซื้อสามแสนบาทคือไก่เนี่ยซื้อไปเสริมอะไร
อย่างเวลาเอาเขาไปโชว์ตัวพี่เขาต้องทำอะไรบ้างครับ
สำหรับหงทองเองถ้าเวลาไปโชว์ตัวเนี่ย
มาดูเนี่ยสี่ห้าชั่วโมงเนี่ยไม่มีเหนื่อยเลย
ก็เวลาคนถ่ายรูปปุ๊บเขาก็จะมีเชิดหน้าให้หางมันลากพื้นอะไรอย่างเงี้ย งานด้วย
ตอนนี้ค่ะรายได้เป็นยังไงคะรายได้ประมาณเท่าไหร่คะเห็นว่ามีไข่ไก่ด้วย
ไข่ไก่เนี่ยของลูกหงทองเองเนี่ยนะคะจำหน่ายอยู่ใบละหนึ่งหมื่นบาท

ไม่ค่ะกรณีลูกค้าเนี่ยที่ซื้อไข่จากเราลูกค้าจ่ายเงินแล้ว
รอเราจะฟักให้สามเดือนค่อยรับไก่ จองดีกว่าหลักหมื่นยังไหว
จองดีกว่าหลักหมื่นยังไหว แต่ถามว่าราคาที่เราขายได้ในแต่ละอาทิตย์หนึ่งแสนบาท
เดือนหนึ่งก็หลายแสนอยู่นะครับ หลายแสนอยู่นะคะ
กลับมาติดตามเรื่องราวของเจ๊แอมนักเลงไก่ชนกับอาณาจักรไก่ชนร้อยล้าน
พันเหลืองหางขาวของเจ๊ใหญ่แห่งวงการไก่ชนคนนี้กันครับ
ทุกคนมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยพลาดไม่ได้เลยเดี๋ยวต้องพาเดินชมนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นพวกไก่เหลืองหางขาวนะคะ ที่เรามีอยู่
ตัวนี้จะเป็นลูกของเจ้าหงทองนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าฟ้าประธานนะ
ฟ้าประธานนะคะตอนนี้ก็มีมูลค่าอยู่ที่ สามแสนบาทนะคะ
ตัวนี้คือมีเจ้าของแล้วล่ะนะคะ ก็ผ่อนจ่ายอยู่
ตอนนี้ยังเป็นพ่อพันธุ์ของฟาร์มเพราะว่าตราบใดที่ยังจ่ายเงินไม่ครบ
ก็ยังเป็นสิทธิ์ของเจ๊อยู่นะคะยังอยู่ที่นี่
จะเห็นว่าไก่ที่นี่เนี่ยถ้าถ้าเดินเข้ามาแล้วตัวไก่หนุ่มเนี่ย
จะไม่ค่อยเยอะแล้วเพราะพี่แอมเนี่ยเป็นนักขาย
ชอบเงินขายได้ขายเลยไม่ไม่รีรอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไก่ของที่นี่เนี่ยเริ่มขายตั้งแต่เริ่มเป็นไข่แล้วอะค่ะ
นะคะ เราขายไข่อยู่ใบละหนึ่งหมื่นบาท
ตัวนี้ชื่อว่าทองแทนคุณตัวนี้เป็นตำนานของเรื่อง
เคยมีคนเสนอซื้อมาที่สามแสนบาท แต่ว่าไม่เคยขาย
เป็นไก่ที่ให้คุณเรามาตั้งแต่เริ่มต้นพลิกชีวิตจากเดิมที่ที่เราอะ
ไม่มีจะกินเลยว่าง่ายๆนะคะทำให้เรามีวันนี้ได้ รักมาก
เราคิดว่าเขาคือส่วนหนึ่งของครอบครัวนะคะ
เขามาช่วยทำให้ชีวิตเราลืมตาอ้าปากได้สำหรับเอ่อที่นี่นะคะ
สีหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากจากตำนานของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ก็คือจะเป็นไก่สีเทาทอง
เอามารู้จักไก่สีเทาทองนะคะ ชื่อพิกุลแก้ว
เป็นที่ทราบกันสำหรับเทาทองเองเนี่ยนะคะจะเป็นไก่ที่พระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ
พระองค์ทรงโปรดปรานมากที่สุดนะคะ ลักษณะโดยทั่วๆไปก็จะเป็นหงอนหินทั่วไปนะคะ
แล้วก็ไก่สีเทาทองที่ดีเนี่ยต้องไม่มีหย่อมกระห้าพระองค์ไม่มีมาร์กนะคะเนี่ยค่ะ
จะเป็นสีเทาอ่อนๆสวยๆนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นพื้นสีสีเหมือนไก่เหลืองหางขาวนะคะ
เทาทองมีสามตัว จริงๆแล้วไก่มันทำยากสำหรับสีเทาทองอะนะ
เนื่องจากเรามีความถนัดที่จะทำเหลืองหางขาวมากกว่า การผสมออกมาให้เป็นสีเทาทองเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ไม่ได้ขายเตาทองทำเพื่อเพื่อเราจะอนุรักษ์สีเอาไว้นะคะ
สำหรับเทาทองเอง มันมีตัวหนึ่งซึ่งแอม ยกให้คุณเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหมไป
เพราะว่าเห็นว่าคุณเอ๋แกมีความชื่นชอบไก่ที่มีตำนานของพระเจ้าตากสินมหาราชเหมือนกันนะคะ
ก็ได้ให้มอบไก่สีเทาทองให้ บอกเลยว่าถือเป็นความลับที่ไม่ลับจริงๆครับ
เพราะทราบมาว่าวันที่นำเจ้าไก่เท่าทองเข้าบ้านนั้นคุณเอ๋ต้องใช้เลิกมงคลเวลาเก้าโมงเก้านาทีถึงเข้าบ้านได้เลยล่ะครับ
หางดำเป็นไก่อีกสกุลหนึ่งนะคะที่พระเจ้าเสือท่านทรงโปรดปรานนะคะเนี่ยค่ะก็ทั่วไปก็เนี่ยค่ะจะออกเป็นสีประดู่นะคะเม็ดมะขามโบราณเขาจะมีความเชื่อว่าไก่ประดู่หางดำไม่ทำก็มีกิน
ยายกิจการการเลี้ยงไก่เพื่อเสริมบารมีแบบนี้ถึงสิบห้าฟาร์ม
เลยล่ะครับโดยนำลูกไก่ส่งต่อให้ญาติพี่น้องเลี้ยง
เพื่อสร้างรายได้เสริมอีกทางบางคนจองตั้งแต่ยังไม่ผสมพันธุ์เลย
ด้วยซ้ำล่ะครับเอาเป็นว่าตลาดยังดีได้อีกไกลเลยทีเดียวเชียว
ตลาดที่ดีที่สุดคือตลาดที่อยู่ในประเทศไทยเพราะหนึ่งเนื่องจากว่าเราเนี่ย
กำลังซื้อเนี่ยไม่ได้ไม่ได้น้อยนะคะ บางคนอาจจะไปหลงว่าขายให้ต่างประเทศจะได้เงินเยอะกว่า
แต่โอกาสที่คุณจะส่งออกมันช้ากว่า การขายให้คนไทยคุยกันเองภาษาเดียวกัน
เราคุยกันรู้เรื่องนะคะ แล้วขายได้ดีกว่าด้วยพี่พี่แอมคิดว่าตลาดของเมืองไทยอะ
พี่แอมว่าพี่แอมก็คือครองตลาดในเมืองไทยอะค่ะ การที่เราจะขายได้เนี่ยให้ใจกับคนซื้อเนี่ย
พี่แอมมั่นใจว่าทุกคนที่ซื้อพี่แอมทุกวันนี้ซื้อเพราะว่าหนึ่งเลยคุยกับเราแล้วคิดว่าเรามีมีให้ให้ใจเขาก่อน
ทุกวันนี้พี่แอมนั่งผู้บริหารครับส่วนคนเลี้ยงประคบประงมนั้นก็คือพี่ก๊อฟสามีของพี่แอมนั่นเองล่ะครับ
คือพ่อบ้านค่ะเป็นสามีนะคะเป็นคนเลี้ยงไก่เนี่ยเราไม่ต้องไปจ้างใครค่ะคนในบ้านดีที่สุด
ไก่มันขนกลับอะค่ะ มันไม่ค่อยได้อาบน้ำก็เลยต้องอาบน้ำไก่ นี่คือการแต่งหางไก่
เขาดูแลไก่เหมือนลูกเลยล่ะครับทั้งอาบน้ำใดขนและดัดขนให้สวยงาม
ด้วยเล็บกรีดลงไปแบบนี้ขนจะได้ตรงนั่นเองล่ะครับ คนที่ซื้อไก่ที่นี่นะคะ
ไม่ใช่คนที่เอ่อเลี้ยงไก่เพื่อชน เป็นคนที่เข้ามาซื้อไก่เอ่
เพราะหนึ่งมีศรัทธาความเชื่อต่อองค์สมเด็จพระนเรศวรเป็นที่ตั้ง
เสร็จแล้วพอนำไก่ไปเลี้ยงแล้วเนี่ยไก่ก็ให้คุณเขานะคะ
จากบางคนเนี่ยรุ่มดอนประกอบธุรกิจอะไรก็ไม่เคยประสบความสำเร็จ
แต่พอ เอาไก่เหลืองหางขาวเนี่ยไปเลี้ยงแล้วเนี่ย
ชีวิตการเป็นอยู่ทุกอย่างดีขึ้นนะคะแล้วก็ธุรกิจที่เคยประกอบแล้ว
ประสบปัญหาก็คือไม่มีดีขึ้นมากๆเราเราเราการเลี้ยงไก่พวก
เนี้ยมันอยู่ที่ความศรัทธาแล้วก็ความเชื่อก่อนนะคะเป็นเป็นก่อเกิดแห่งความสำเร็จ
สุดยอดครับครับแต่เรียกว่าเรื่องของไก่เสริมบารมีนี้นะครับ
ถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกันเนอะใช่ค่ะแต่ว่าลูกค้าของพี่แอมครับ
เป็นนักธุรกิจที่สามารถพลิกชีวิตจากน้องไก่นี่แหละครับ
วันนี้ครับพิสูจน์กันไปเลยเราจะวีดีโอคอลคุยกับพี่เขาเลยครับว่า
ซื้อไก่ไปแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงชีวิตเขายังไงบ้าง ครับผม ชื่อพี่ณรงค์ค่ะ
พี่นรงค์เลยนะ สวัสดีครับ อยากทราบเรื่องของธุรกิจครับ ดีครับ
ไม่ทราบว่าพี่นรงนี่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับ ตัวผมเองเปิดบริษัท
สร้างครับ รับเหมาก่อสร้าง รับเหมาก่อสร้าง
ทำไมพี่นรงถึงคิดว่าการเลี้ยงไก่เนี่ยจะช่วยพลิกชีวิตหรือแก้ปัญหาให้พี่ได้อะค่ะ
เงินทองมันมันไม่พอใช้ให้ลูกน้องแต่ละเดือนแบบนี้ครับก็เลยไปบนบ้านสารเก่า
กลับเข้ามานอนปุ๊บฝันถึงองค์สมเด็จพระนเรศวรครับ ก็เลยเกิด Google เห็นว่าท่านอะ
เลี้ยงสัตว์ชนิดหนึ่งคือเป็นไก่เหลืองหางขาวท่านอธิษฐานกับท่านยกมือไหว้ท่าน
ถ้าวันหนึ่งลูกมีความสำเร็จหรือว่าลูกนั้นนะลูกจะขอ ซื้อไก่มาถวายท่าน